ทีมข่าวเราจากที่ได้ข่าวมาว่าอุ๊ย

พระที่คาดผมปวดหัวที่เป็นข่าวดังเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
มาบวชอยู่ที่วัดที่จังหวัดนครนายก
พระครูปฐุมปริยัตยานุกิจ
ซึ่งพระครูปริยติยานุกิจบอกว่า
ท่านเป็นคนพานายสมุทรประสาทพรหรือว่าอดีตพระครูประหลัดประสาทพรหรือพระอ๋อยเนี่ย
มาบวชที่วัดตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วเพราะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนประดับปริญญาตรีที่วัดพิชัยยาติการามหรือว่าวัดพิชัยญาติ
ซึ่งก็รับทราบเรื่องราวของพระอ๋อยที่เกิดขึ้นจนเป็นข่าวโด่งดัง
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจบไปแล้วแล้วพระอ๋อยก็ศึกไปแล้ว
ก็เลยสามารถกลับมาบวชใหม่ได้ ในส่วนของการตรวจสอบประวัติ
ก็มีการตรวจประวัติอาทยากรรมแล้วไม่พบว่าพระอ๋อยมีประวัติหรือคดีทางโลก
เพราะงั้นก็เข้าข่ายที่จะบวชได้
ตลอดเวลาที่พระอ๋อยอยู่ที่วัดมีลูกศิษย์ลูกหามาหาเยอะแยะเลย
ตัวพระอ๋อยเองก็ช่วยเหลืองานที่วัดสร้างกุฏิสร้างสาราสร้างหลังคา
รวมแล้วเนี่ยมูลค่ากว่าสองล้านบาท
ส่วนเรื่องที่ทีมงานหมอปลาและสื่อตามมาถึงที่วัดเนี่ย
ถ้ามาดีก็ดีแต่ถ้าจะมาแบบซ้ำเติมกันมันก็ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
อยากจะให้มองคนในแง่ดีบ้างไม่ใช่ว่ามองแล้วมาซ้ำเติม
ในส่วนที่หาว่าเขาผิดแล้วไม่รู้ว่าผิดจริงไหมเนี่ย
อันนี้สำคัญนะมันเกี่ยวข้องกับพระศาสนาด้วย
ไม่ใช่อยู่จะมาพูดกันลอยว่าคนนี้ปราชิก
ก็ต้องไปหาข้อมูลที่จริงก่อนเพราะความผิดทางโลกก็ไม่มี

ผู้ชมเห็นนั่งอยู่ในกุฏิเมื่อสักครู่นี้เนี่ย อันนี้อันนี้คือภาพปัจจุบันนะฮะ ไม่ใช่ภาพเก่านะฮะนี่คือภาพปัจจุบัน เมื่อวันสองวันนี้เอง อ่าที่นั่งคุย ปัจจุบันค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านไปเจอเอ้าเอ๊ะหลวงพ่อรูปนี้น่าคุ้น
ไล่ไปไล่มาอ๋อนี่พระอ๋อยนี่ตอนนี้มาบวชมาจำวัดอยู่ที่นครนายก

ใช่ค่ะวัดเอ่อที่วัด ที่เป็นเพื่อนกันนะฮะ
ก็เลยมีคนเนี่ยส่งคลิปแล้วก็แชร์กันไป
สื่อก็เลยมาดูตรวจสอบแล้วเออใช่จริงด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนอีกคลิปนึง คือคลิปเมื่อกุมภาพันธ์ปี
อันนั้นคือตอนที่เป็นคดีดัง
ที่หมอปลาบุกไปที่วัดที่สมุทรปราการ

ซ้ายมือนะซ้ายมือคือซ้ายมือคือแฟ้มภาพส่วนขวามือเนี่ยคือภาพปัจจุบัน
ซ้ายมือเนี่ยตอนที่หมอปลาบุกไปที่วัดที่กุฏิ

พระรูปนี้เนี่ยเจ้าวาดด้วย

มียกทรงอะไรตกอยู่

นี่แต่พระอ๋อยวันที่อยู่ที่สมุทรปราการในตอนนั้นเนี่ย

มาคุยเรื่องเงินยืมเงินอะไรพวกนี้
แล้วก็ที่รัดผมนี่โอ้ยของอัตมาเองเวลาปวดหัวเนี่ย

สุดท้ายเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มา
แล้วก็พาออกจากวัดไปแล้วพระอ๋อยก็ยอมศึกออกไป

เกิดขึ้นกุมภาหกห้าใช่ไหมพี่อุ๋ยแล้วเอ่อเจ้าอาวาสวัดขุมข้าวอะ
เมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์กับเราที่ว่าเป็นเพื่อนกันกับ พระอ๋อยเนี่ย
มาบวชมีนานะแปลว่าชวนมาบวชหลังจากนั้นเดือนเดียวเองนะ
อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าแสดงถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็คือแค่เดือนเดียวแล้วบวชเลยใช่ไหม
แต่ว่าคนเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นวันนี้เพิ่งมาเห็นช่วงนี้
ซึ่งทีนี้ค่ะเขาบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็มารับตัวพระอ๋อยไปอยู่กับญาติที่อำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามตั้งแต่สิบมกราคมแล้วด้วยตอนนี้นะคะ
เป็นข่าวก็มีคนมารับไปแล้ว ใช่
นี่ที่ว่ามีรถมารับอะค่ะเนี่ยรับไปแล้วอยู่ที่สมุทรสาคร
เราส่งพิตินะคะไปที่หมู่บ้านโคกกระชายไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านโคกกระชาย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเพิ่งรู้เรื่องพระอ๋อยเหมือนกันถามว่ากังวลไหมก็ไม่ได้กังวลหรอก
เพราะว่าตั้งแต่พระอ๋อยมาที่นี่เนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องเสียหายอะไรนะ
ถือเป็นพระที่ปฏิบัติดีรูปหนึ่งเลยช่วยพัฒนาวัดมาโดยตลอด
ที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ก็คือหากระถิ่นเข้าวัดนำเงินไปสร้างโดมหลังคาจนเสร็จ
ส่วนภาพจำในอดีตของพระอ๋อยเนี่ยเชื่อว่าถ้าพระอ๋อยพิสูจน์ตัวเองได้
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็จะเคารพสัทธานั่นแหละ
มุมหนึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีให้ชาวบ้านในชุมชนได้ตื่นตัว
แล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลความเป็นไปในหมู่บ้าน
ส่วนตัวเธอในฐานะผู้นำชุมชนหลังจากนี้ก็จะต้องมีการระมัดระวังมากขึ้น
เรื่องพระที่จะมาบวชและจำวัดอยู่ในพื้นที่
ก็จะมีการขอข้อมูลพระที่จะมาบวชเพื่อตรวจสอบเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ไม่ไม่กังวลเลยค่ะไม่กังวล
เลยค่ะเพราะว่าตอนที่ท่านอยู่ท่านไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้เรานะคะในส่วนนี้แต่ในส่วนที่เราต้องระวังเราก็ต้องทำ
ต่อไป แล้วในส่วนที่เราควรจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา ล่าสุดของล่าสุดโดนปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่พระอ๋อยนะคะ เจ้าอาวาสวัดขุมข้าวอะค่ะ เพื่อนที่ชวนพระอ๋อยมาบวชอะค่ะ หืม ยังไงใครฮะ เอา

พระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกออกคำสั่งปลดพระครูปทุมปริยติยานุกิจเจ้าอาวาสวัดขุมข้าวเลย
เพราะทำให้เกิดความเสียหายแก่คณะสงฆ์และศาสนา เป็นการประพฤติละเมิดจริยาพระสังฆาธิการอย่างร้ายแรง
เราก็เลยติดต่อไปที่นายอินทพรจันเอี่ยมนะคะรักษาการแทนผอสำนักพุทธบอกว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทั้งที่พระอ๋อยเคยมีประวัติเสื่อมเสียแต่กลับบอกว่าไม่มี
ไปไปแจ้งเท็จรับรองต่อพระอุปัชฌาย์เป็นเท็จ
เป็นเท็จในในเรื่องของอะไรครับ
ว่าเคยต้องโทษคดีอะไรมาก่อนหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องมีการไปสอบถามพระอุปัชชาด้วยนะคะ
ที่บวชให้พระอ๋อยเนี่ยเข้าใจผิดหรืออะไรกันแน่
ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงพระอ๋อยก็ต้องศึกเพราะคุณสมบัติไม่ครบ
หมอปลาเองก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะว่าจริงไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะ

และขอท้วงติงการทำหน้าที่ของสำนักงามพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพราะเวลาติดต่อมาทีไรเนี่ยติดประชุมเก่ง
คุยไม่เคยได้สักทีอันนี้หมอปลาบอก
และขอท้าพระอ๋อยด้วยถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ปราชิก

พระอ๋อย ที่คุณบอกว่าคุณไม่ปราชิก
ที่พวกคุณบอกว่าคุณไม่ปราชิก
คุณกล้าสาบานกับผมที่วัดพระแก้วไหม
กล้าไหมครับ ถ้ากล้า ติดต่อนักข่าวเลยนะครับ
สำนักพุทธ เลิกประชุมไปเลยนะครับ
คนก็เลยอยากย้อนกลับไปว่าเอ๊ะแล้ววันนั้นน่ะวันอ่า
สูบบุหรี่ด้วยนะเนี่ยนี่ภาพปัจจุบันนะ

ที่มันเกิดคดีเจอรังเบียร์เจอเสือใน
เจอยางมัดผมเจอศรีกาในกุฏิเจ้าอาวาส

แล้วทำไมวันนี้ถึงสำนักพุทธถึงบอกว่า
พระไปบวชให้โดยที่เขาบวชไม่ได้
ตกลงเขาไปโดนอะไรยังไงเขามีโทษอะไรยังไงหรือเปล่า
เราไปคุยกับสำนักงานเจ้าคณะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คือ ครับ
ทางสำนักงานบอกว่าณตอนที่เกิดเหตุปีที่แล้วกุมภาพันธ์เนี่ย
พระอ๋อยสมัครใจศึกเองต่อหน้าเจ้าคณะอำเภอพระประแดง
ประกอบกับฝ่ายหญิงไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญากับพระอ๋อย
เพราะฉะนั้นการที่พระอ๋อยจะกลับมาบวชใหม่ก็เลยทำได้
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพระอุปชาและวัดที่พระอ๋อยจะจำวัดอยู่
และต้องมีการออกใบสุทธิใหม่ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นพระเถื่อน
เรื่องต้นรู้มาว่าหลังบวชประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนเนี่ย
พระอ๋อยติดต่อไปที่เจ้าคณะอำเภอพระประแดงจะขอกลับมาจำวัด
วัดหนึ่งในตำบลบางย่าแพรกแต่ว่าเจ้าคณะอำเภอไม่อนุญาต
เราก็ไปหาเจ้าคณะอำเภอพระประแดงที่วัดทรงธรรม ครับ
เสียดายไม่เจอท่านนะคะเจ้าคณะไม่อยู่ค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับพระครูพัชรีวีราพัชรวีราพรเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทรงธรรม
ดูแลเรื่องกฎระเบียบต่างๆท่านบอกว่าตามหลักแล้วการที่พระอ๋อย
จะขอกลับมาจำวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลบางย่าแพรกเนี่ย
ก็ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นของคณะสงฆ์เหมือนคนที่จะมาขออาศัยอยู่ในบ้าน
ซึ่งหลักใหญ่ก็จะอยู่ที่เจ้าอาวาสของวัดต้นสังกัดนั่นแหละ
ว่าจะอนุญาตไหมและไม่จำเป็นต้องไปขอเจ้าคณะอำเภอค่ะ มันก็เหมือนคนจะมาอาศัยบ้านโยมอยู่ ถูกไหมเจ้าบ้าน ครับ ครับครับ ครับ ต้องอนุญาต ถูกไหมครับ แต่ต้องถามเจ้าบ้าน คุณจะมาถามนายอำเภอไม่ได้ถูกไหมครับ ต้องถาม เจ้าบ้านว่าเจ้าบ้านยินยอมให้เข้าบ้านไหม อืม ต้องไปถามเจ้า
สรุปว่า เจ้าอาวาสวัดขุมข้าวที่เป็นเพื่อนกับพระอ๋อยบอกว่า
ได้เพราะไม่ได้มีความผิดทางโลกตรวจสอบประวัติอาญาแล้วไม่มี
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยกลับมาบวชใหม่ได้
เจ้าคณะอำเภอสมุทรประการก็บอกว่าเขาสมัครใจศึกเอง
ไม่ได้เกิดเหตุซึ่งหน้าก็เลยไม่ได้ปราชิก
และฝ่ายผู้หญิงก็ไม่ได้แจ้งความคดีอาญากับพระอ๋อย
อ๋อยก็เลยมีสิทธิ์กลับมาบวชได้
แต่สำนักพุทธบอกว่าไม่ได้เพราะมีประวัติและคุณสมบัติไม่ครบ
คือในวันนั้นเนี่ยไม่มีการตรวจสอบขยายผลต่อว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับศรีกาในกุฏิหรือไม่
ปราชิกหรือไม่ปราชิกเนี่ยตัวของพระอ๋อยเนี่ยรู้ดี
ถ้าปราชิกไม่ต้องให้ใครศึก เรารู้ดีว่าเราพ้นจากความเป็นพระไปแล้ว ค่ะ
ทีนี้ทางเจ้าคณะจังหวัดนครนายกที่ท่านออกคำสั่งปลดเจ้าวาดวัดขุมข้าว
ที่พาพระอ๋อยมาบวชอีกครั้งนึงเนี่ย
ท่านคงจะมองเรื่องของความเสียหายแก่คณะสงฆ์และศาสนา ใช่
แม้เจ้าคณะหรือว่าจะทางคณะอำเภออะไรของพระประแดงหรือว่าสมุทรปราการจะมองว่า
เอ้าเขาศึกเองเขาไม่ได้ปราชิกเขาบวชได้

แต่ทางนครนายกคณะสงฆ์ท่านมองว่าไม่เหมาะ

อันนี้ อันนี้ผมว่าสำคัญเรื่องของการพิจารณา ในเชิงของโลกะวัชชะโลกติเตียน ค่ะ อืม